น้องชายคนนี้นะเอาเงินเก็บทั้งชีวิต แปดหมื่น บาท
กว่าบาทไปนอนรอเพื่อที่จะให้พี่ชายเนี่ย
ป่วยแล้วต้องผ่าตัดสมองต้องใช้ตังค์

คนร้ายคุณวราพร มันขโมยตังค์ไปหมดเลยฮะ
ก็อยากฝากว่าเอาคืนมาให้แหน่ผมสิรักษาอ้าย
โทรศัพท์เอาไปก็บ่ว่าแต่ว่าเงินนั่นน่ะมันสิรักษาอ้าย
ผมขอเนี่ยขอความเห็นใจเนี่ย
คันผมบ่ได้คืนผมสิเอาไสรักษาอ้าย
ผมสิได้สังใดสิมาช่วยเหลือผมได้

นี่คือนายอดีศรอายุห้าสิบสองปี

เล่าบอกว่าเขามาเฝ้าพี่ชายตั้งแต่สิบหกมีนาคม

ตรงข้ามโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนี่แหละ
แล้วก็ถอดกระเป๋าคาดเอววางไว้ข้างตัว

ตื่นขึ้นมาอีกทีเดี๋ยวก็ทำให้ดูนอนแบบนี้
เผลอขึ้นมาอีกทีพบว่ากระเป๋าที่มีเงินสดอยู่

บาท บัตรประจำตัวประชาชนของเขา

นายอดีศรเล่าบอกว่าโอ้โหคนร้ายเธอเอาเงินมาคืนฉันเถอะ
เงินก้อนนี้ทำงานรับจ้างมาทั้งชีวิตเก็บมา
ตั้งใจจะมาเอารักษาพี่ชาย

คนที่ป่วยเนี่ยนะที่จะมาผ่าตัดเนี่ยเป็นคนที่สาม

เล่าเรื่องให้ญาติพี่น้องฟังก็ร้องไห้เสียใจกันไปด้วย
แต่ไม่กล้าเล่าให้พี่ชายนะครับป่วยอยู่เดี๋ยวกลัวจะทำใจไม่ได้
ขณะนี้ไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาเกือบสองหมื่นบาทแล้ว
ยังไม่รวมค่าพักฟื้นหลังผ่าตัดนะครับ
จะเอาที่นาไปจำนองก็ไม่ได้เพราะไม่มีโฉนดนะครับ

สองไร่โอ้โหไหนพี่เล่าอีกทีที่มันเป็นยังไงฮะ
เมาล้าแล้วก็ออกไปตามเกิดตามนี้ครับ
บ่มีสิเงินสิไป support มีเงินไปจ่ายก่อนได้เลย กับหมดหนทางอีหลีครับ คำว่าสายเลือดพี่น้องนี่มันสำคัญกว่าเงินแม่นบ่ ครับผม พี่น้องแม่นสิเป็นจั่งใดมันก็ตัดกันบ่ขาดครับ
สำหรับท่านที่สงสัยเอ๊ะทำไมแปลกทำ
เงินตั้งเยอะแล้วมันติดตัวไว้แล้วมันหายได้ยังไง
แต่วันนี้ตำรวจสพเมืองอุดรธานีตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว

ในนั้นนี่จะมีมอเตอร์ไซค์เป็นยานพานะ

อ้าวสำหรับคนที่มีจิตศรัทธา
อยากจะช่วยเหลือนายอดีศร
ขณะนี้ครับนายอดีศรเขายืมเงินญาติห้าร้อยบาท

ซึ่งหากท่านใดต้องการโอนเงินช่วยเหลือ
สามารถโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพสาขา

ชื่อบัญชีนายอดีศรอ่อนมาสาย
เลขที่บัญชีนะครับปรากฏอยู่บนหน้าจอแล้วนะครับ
จะแคปก็ได้นะฮะจะได้จดไม่ผิดนะครับ
ถ้ามีเงินโอนเข้ามาพอสมควรแล้ว

นายอดีศรขอบคุณคนใจบุญที่โอนเข้ามาช่วยเหลือชีวิตของพี่ชายของเขา
ต่อจากนี้ก็บอกว่าจะไม่พกเงินสดติดตัวอีกแล้วครับ
เดี๋ยวดูตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายที่ก่อเหตุกันต่อนะคะ